ก็เมื่อวานเราเล่นเต็มที่สู้กับญี่ปุ่นแชมป์หกสมัยนะครับ

ส่วนรอบชิงดับสามวันนี้จะพยายามเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้
ครับ ก็เล่นกับเกาหลีคิดว่า น่าจะง่ายกว่าญี่ปุ่นอยู่แล้ว
นะครับรอบชิงอันดับสามระหว่างไทยเกาหลีใต้วันนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศญี่ปุ่นเจอกับจีนติดตามชมบันทึกการแข่งขันได้นะครับในเวลาเที่ยงคืนครับ